ท่านผู้ชมครับช่วงฤดูร้อนของทุกปี
หลายคนต้องเผชิญกับปัญหาค่าไฟฟ้าที่แพงกว่าปกติ

ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะแอร์เนี่ยต้องทำงานหนักไปด้วย
พร้อมกับแนะนำว่าถ้าไม่อยากจ่ายค่าไฟแพงนะครับ
คุณผู้ชมต้องยึดหลักปิดปรับปลดเปลี่ยนนะครับ

จากปัญหาเครื่องไฟฟ้าทำงานหนักในช่วงฤดูร้อน
ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าแพงขึ้นกว่าปกติ
โดยฝ่ายวิจัยและพัฒนาการไฟฟ้านครหลวง
ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ได้ทำการทดสอบอัตราการใช้พลังไฟฟ้า

ปรากฏว่าอุณหภูมิภายนอกเพิ่มขึ้น หก องศาเซลเซียส
จะทำให้กินไฟมากขึ้น สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์

ได้เตรียมความพร้อมด้านต่างเพื่อบริการประชาชน
การไฟฟ้าก็ดำเนินการตรวจสอบ
อุปกรณ์ไฟฟ้าได้แก่ตัวหม้อแปลง
จะมีการวัด ค่ากระแส
ว่ามีการใช้ไฟที่เกินกำลังของหม้อแปลงหรือไม่
แล้วก็จะมีการตรวจสอบบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆ

ที่สามารถจ่ายไฟในช่วงฤดูร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้ประชาชนสามารถลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าได้
โดยยึดหลักปิดปรับปลดเปลี่ยน

มาอยู่ที่ระดับ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส
ปลดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้งาน
เปลี่ยนไปใช้เครื่องปรับอากาศที่มีค่าประสิทธิภาพสูง
และมันล้างเครื่องปรับอากาศอย่างน้อยปีละสองครั้ง

รวมถึงช่วยประหยัดไฟมากขึ้นอีกด้วย